เหตุผลว่าเออนายกมาบ้านโป่ง ซึ่งมันมันไม่เคยมีมาก่อนอะไรอย่างเงี้ย
ซึ่งเราก็อาจจะได้เข้าไปยื่นเรื่องเข้าไปได้ชี้แจงอะไรอย่างเงี้ย
ซึ่งมันเป็นความทุกข์ของประชาชนน่ะ ซึ่งโดยตรงแล้วอะนายกควรที่จะรับฟังไง
ไม่ใช่ว่าเอาแค่ตบมืออะถ้าคราวหน้าป้าอยากจะได้นายกที่ช่วยในเรื่องของปากท้องประชาชน
แล้วรับฟังปัญหาแท้จริงของประชาชนไม่ใช่แบบนั่งยานแบบท่านประยุทธ์อย่างเงี้ย
ก็ตั้งใจที่ว่าจะแบบว่าไปยื่นเรื่อง เอ่อบอกว่าเหมือนทำนองแบบเอ่อว่าเราอะเจอปัญหาแบบเนี้ย
ท่านพอจะช่วยได้ไหมเจ้าหน้าที่ก็เข้ามาบอกว่าแบบเอออย่างเงี้ยไปศูนย์ดำรงธรรมสิไปอะไรต่ออะไรอย่างเงี้ย
ซึ่งป้าก็บอกว่าป้าไปมาแล้วอะ ไปมาหลายเที่ยวแล้วศูนย์ดำรงธรรม
แล้วก็ขึ้นโรงพักก็หลายเที่ยวแล้วป้าก็ยังไม่ได้อ้าปากพูดอะไรเลยอะ
ก็โดนบึ๊บถ้าป้าทำผิดอย่างที่ที่เขาแจ้งข้อหาป้าเนี่ยนะ
ป้าจะแบบเออเราผิดจริงเราตะโกนด่าเขาจริงหรือว่าเราอะไรจริง
แต่เนี้ยมันไม่ใช่ไง มันอื้อหือ

โอ้ก็เอางี้ดีกว่าห้าหกต่อหนึ่ง
ห้าหกคน อ่าห้าหกคนต่อป้าคนเดียวซึ่ง
ปากปิดจมูก เออซึ่งแก่แล้วอะ
เอาเงี้ยไอ้สาวๆพวกนั้นน่ะมันแรงดีจะตาย
แล้ว โอ้ทั้งกระชากเอาปิดปากก่อนปิดปากอะไรต่ออะไร เขาปิดเขาลากยังไง
แล้วก็แจ้งข้อหาป้าว่าป้าเนี่ยไปทำร้ายร่างกายเจ้าหน้าที่
เออ โดย โดยโดย โดยการกัดโอ้ยหลายข้อหาอยู่เนาะ มีข้อหาเดียวใช่ ไหมตอนนี้
คนบอกว่าป้าถอดเสื้อด้วยจริงไหมอะ ป้า
นะบอกเจ้าหน้าที่ว่าอย่าเข้าใกล้ตัวป้านะ
ไม่อย่างนั้นน่ะป้าจะถอดเสื้อนะถ้าเข้าใกล้ตัวป้า
เพราะป้าไม่รู้นี่มากูกันเข้ามาน่ะแล้วป้าก็แก่แล้วอะ
เอาอย่างนี้ดีกว่าพอแก่แล้วอะมันก็ต้องเหมือนว่า
อย่าอย่าอย่าเข้ามานะถ้าเข้ามาน่ะป้าถอดเสื้อนะ
อะไรอย่างเงี้ยเพื่อที่จะไม่ให้เขาเข้ามาอะไรเงี้ย
ยังไม่ได้ถอดเลยมันก็ปึ๊ดมาแล้ว
และอีกข้อมูลหนึ่งเขาบอกว่าป้าจะวิ่งไปขวางรถ

ใช่ไหมไอ้นั้นน่ะมันมั่วแล้ว
ของจริงเนี่ยคือว่ายังไม่ได้เห็นเงารถมันเลย
จริงจริงจริงจริง